ศึกแม่ยายกับลูกเขยเหมือนกันแต่คราวนี้กลับหน้าที่กัน
ลูกเขยอารวาสแม่ยายซะจนต้องแจ้งความเลยนะครับ
เพราะว่านี่ไล่ตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้านกระจกแตกละเอียดเพราะเอาปืนทุบ

ทำลายข้าวของในบ้านทีวงทีวีนี่กองอยู่กับพื้นแตกเสียหาย
แล้วเอาปืนจ่อหัวแม่ยายบอกเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวเลย

เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลมุกดาหารในซอยประชาร่วมใจนะคะ
พังยับเยินทั้งบ้าน
ลูกเขยเนี่ยนะคะก็คือนายปริญญาสุดสาครอายุสามสิบสามปีค่ะ
จริงแล้วเนี่ยแม่ยายกับลูกเขยรักกันดีนะ
คนที่ลูกเขยมีปัญหาด้วยจริงคือพ่อตา
นายภูวงอักษีค่ะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่มีปากเสียงกันประจำ
ทีนี้วันเกิดเหตุลูกเขยเนี่ยไปงานแต่งงานของญาติ
พ่อตาก็ไปแต่นั่งดื่มกันคนละโต๊ะ
มีเหล้ามีเบียร์พร้อมเลยดื่มมาตั้งแต่แปดโมงเช้าอะค่ะ

พอกลับมาถึงบ้านเอาแล้วตีกันแล้วค่ะ
พ่อตากับลูกเขยก็ทะเลาะกันโดยพ่อตานายภูวงก็บอก
เอ้าเมาก็กลับบ้านไปสิไม่ต้องมาอยู่ที่นี่
ลูกเขยก็รู้สึกอ้าวไล่เขาทำไมอะ
เขาก็สามีลูกพ่อหรือเปล่า
เข้าใจว่าพ่อตาไล่ให้กลับไปอยู่บ้านเกิดคือที่ปฐุมธานี
บันดาลโทษะด่าพ่อตากลับอย่างรุนแรง
แล้ววิ่งเข้าไปเอาปืนที่อยู่ในห้องนอนออกมาข่มขู่
พ่อตาแม่ยายคราวนี้วิ่งหนีตายไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านเลยค่ะ
หลังจากนั้นนายปริญญาที่อยู่คนเดียวในบ้าน
ก็ทุบทำลายข้าวของในบ้านจนเสียหายนะคะ
เรื่องนี้นางพรเพชรแม่ยาย
เป็นคนโทรแจ้งความกับตำรวจภูทรมุกดาหารให้ระงับเหตุ

ซึ่งจังหวะที่ตำรวจมาถึงเนี่ยนายปริญญาขับรถเก๋งสีขาว
หลบหนีออกจากบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุก็ต้องตามตัวแล้วค่ะ
มีคนแจ้งความคือมีผู้เสียหายแจ้งความใช่ไหม

พฤติกรรมเมาคลุ้มคลั่งหาเรื่องคนในบ้าน

แล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านเสียหาย
ตำรวจก็ตามตัวจนไปเจอนายปริญญาอยู่ไหนรู้ไหมคะ

อยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหารค่ะ
ไปรักษาตัวเพราะว่าตัวเองเนี่ยถูกกระจกบาดที่หลังมือ
จากการที่ตัวเองทุบกระจกประตูบ้านจนแตกไง

ตำรวจพอรู้ว่าอยู่โรงพยาบาลก็ไปเลยค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจค้นรถยนต์ของนายปริญญา
เจอปืนสองกระบอกเป็นปืนบีบีกันนะคะ
แล้วก็เจอมีดดาบสามุไรอีกหนึ่งเล่มด้วย

ให้ปริญญารักษาบาดแผลก่อนเนอะ

อายัดตัวสอบปากคำดำเนินคดีทันที
ลองดูบรรยากาศตอนค้นรถหน่อยนะคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาไม่จับ

โอ้ย อ๋อเป็นบีบี ครับผมบีบีครับ

แล้วก็อายัดตัวไปสอบปากคำเลยนะคะ

โอ้โห แม่นี่วิ่งหนีตายแทบไม่ทันเลย

มันเอาปืนมาขู่บอกจะฆ่าให้ตาย

แต่งงานกับลูกสาวแม่มาเนี่ยสองปีกว่าแล้ว
เวลาเขาไม่ดื่มเหล้าเวลาเขาไม่เมานะหนู

ก็รักเหมือนลูกคนนึงเลี้ยงดูสุขสบาย
แต่เมาเมื่อไหร่เล่าเข้าปากเมื่อไหร่

ตีกับแฟนแม่เนี่ยตีประจำเลยอะ
ซึ่งจริงเนี่ยแม่ก็เออถ้อยทีถ้อยอาศัย

แต่ครั้งนี้มันสุดทนจริง
ทำลายข้าวของไม่พอเอาปืนขู่จะฆ่ากันอีก
มันก็ต้องแจ้งความอะ เวลาดื่มเหล้าเนี่ย
ปากเสียชอบด่าคนในบ้านทำลายข้าวของหมด
เลย อืม
ตาว่า เมาแล้วกลับไปนอนแค่นี้แหละ อัน
เดี๋ยวจะส่งกลับกรุงเทพเด้อแค่นั้นแหละ
ส่งกลับกรุงเทพ ไปหาทำงานอยู่กรุงเทพเด้อ
ผัวกับเมียเจ้าน่ะมีแต่วันนี้
พ่อตาเขาบอกว่าไม่ให้อยู่บ้านด้วยแค่นั้น
เวลามันกินเมาแล้วมันสติไม่ดี
กินหลายมันกินทั้งเหล่าทั้งเบียร์
คนเมาแล้วพ่อตาก็บอกว่าให้กลับบ้านนอน
ก็ผิดใจเพิ่นเลยที่นี่ก็ขึ้นยังไงเลย
ก็ เออาโวยวายทุบข้าวทุบของทุบประตูบ้านแล้วก็
เอาปืนเอายังมาคูแม่ยาย
แม่ยายก็ไม่ยอมความก็เลยไปแจ้งความ
แล้วลูกเคยแกก็เป็นคนบ่ยอมคนอยู่แล้ว
ทะเลาะยำได้เมาเหล้ามากอะมีแต่แบบนี้ทุกเทือ

ทุบบ้านทุบยังเอาโทรทัศน์พังเบิด
ทีมข่าวยังได้คุยกับพ่อตานะคะก็คือนายภูวงค่ะ
พ่อตาเนี่ยพาทีมข่าวบอกมามานี่
เดี๋ยวพ่อพาไปดูสภาพบ้านพ่อเลยอะ ดูสิดูสภาพที่มันทำเอาไว้เนี่ย โอ้โหเนี่ยพังยับแบบนี้
ต้องรีบซ่อมกันใหญ่เลยเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนใหญ่
แต่ประตูแตกละเอียดไปขนาดนั้นแล้วอะทีวีนี่แยกส่วนกันเลย
ขอบจอก็อันนึงหน้าจอก็อีกอันนึงไม่รู้จะดูยังไงเหมือนกัน
พ่อยอมรับนะทะเลาะกันจริงทะเลาะทะเลาะจริงแหละ
ก็ไอ้ตาลูกเขยเนี่ยเมาทีไรมันไม่เคยคุมตัวเองอยู่เลย
พ่อเลยบอกเมาก็กลับไปบ้านอย่ามาอยู่ที่นี่
ได้ยินแค่เนี้ยลูกเขยโมโหเลยแล้วโอ้โหด่าพ่อนี่นะ
มาทุกสรรพสัตว์เอาอย่างนี้ดีกว่าสัตว์มาทั้งป่าเลย
แล้วก็โอ้ครึ่งบกครึ่งน้ำก็มาแล้วก็บอก เออแล้วก็บอก จะฆ่าให้ตาย ไม่บอกไม่เกรงใจพ่อเลย ทุกอย่าง
พ่อเองก็ตกใจนะที่เห็นลูกเขยขึ้นขนาดนี้
แล้วยังหยิบปืนออกมาขู่บอกว่าต่อจากนี้ไป
คงอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวไม่ได้แล้ว
กันนะเขาก็โวยวายมา
รับบ่ได้แล้ว คนคนนี้รับ
ค่าซ่อมไหนจะกระจกหน้าบ้านไหนจะทีวีไหนจะข้าวของ

เห็นไหมกระจกกระจกหน้าบ้านห้าพันแปดร้อยบาท
ทีวีสามพันเก้าร้อยบาทเอาซ่อมกันเข้าไปสิ
ทีนี้ฟังเสียงคนกลางหน่อยดีไหมคะ

ลูกสาวหรือก็คือภรรยาของคนก่อเหตุ

คนหนึ่งก็สามีอีกคนก็พ่อแม่ไง
วันนี้เธอไปเยี่ยมสามีก็เห็นว่าส่างเมาแล้ว
สามีฝากเธอมาขอโทษพ่อด้วย

เธอเลยกะว่าเดี๋ยวพาสามีไปพักที่อื่นก่อนดีกว่า

เดี๋ยวจะ กลายเป็นทะเลาะกันอีกเดี๋ยวจะเรื่องใหญ่อีกระอุอยู่
เอาว่าเดี๋ยวรอพ่อหายโกรธพ่อใจเย็นอีกสักนิดนึง
เดี๋ยวค่อยพาสามีมาขอโทษมาขออโหสิกรรม
เธอบอกว่ายืนยันว่าสามีไม่ได้ทำร้ายเธอ
แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายพ่อแม่หรือคนในบ้านด้วย
คือตอนแรกตั้งใจว่าจะพาสามีมาหางานทำที่บ้านเกิดไง
สามีเป็นคนปฐุมตั้งใจจะพามาทำงานที่บ้านเกิด
ก็คือที่จังหวัดของเธอที่เธออยู่เนี่ยมุกดาหารเนี่ย

แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขอคิดอีกทีแล้วกันค่ะ
ถามเขาไหมว่าตั้งใจจะเอามาทำอะไรตอนนั้นที่ออกมา เขาขาดส
ยังไงก็เป็นครอบครัว เขาก็ไม่ได้ทำร้ายใคร
แล้วตกลงเมื่อคืนเขาทำร้ายหนูไหม?

ไม่ได้ตีค่ะเขาไม่ได้ขู่พ่อแม่นะ
เพราะว่าพ่อเขาก็ไม่ได้อยู่ในนี้เขาก็อยู่บ้านหลาน
แล้วก็ไม่ได้ขู่แม่เพราะว่าหนูก็อยู่กับแม่ตลอด
นี่ฮะนางสาวจุธามาศในฐานะคนกลางก็ทำตัวไม่ถูกนะคุณนะ
แล้วก็พ่อตาแม่ยายก็นอนไก่หน้าผากเหมือนกัน

ใช่ก็เอาเบื้องต้นเธอบอกว่าเดี๋ยวพาสามีไปอยู่บ้านอื่นก่อน
ยังพาเข้าบ้านพ่อแม่ตอนนี้ไม่ได้
แต่ยังไงก็ตามนะคะถึงแม้ว่าคนในครอบครัว
หรือภรรยาจะให้อภัยแต่คดีความมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
นายปริญญาต้องถูกดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์

เพราะว่าที่เขาขับไปโรงพยาบาลตรวจปริมาณแอลกอฮอล์แล้ว

พรุ่งนี้สิบเอ็ดมกราคมจะถูกส่งตัวฟ้องศาลนะคะ
ข้อหาเมาแล้วขับข้อเดียว

พ่อของนายปริญญาก็คือพ่อของคนก่อเหตุน่ะ
ยินยอมชดใช้เงินให้ทั้งหมดก็คือนั่นน่ะ
บานประตู ห้าพันแปดร้อย บาทกับทีวี สามพันเก้าร้อย บาท
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากบอกว่า
เป็นห่วงปริญญาถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่
เมาแล้วแบบ ปากร้ายนิสัยเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน
ละวาดโวยวายแนะนำว่าให้กินเหล้าอยู่ที่บ้านคนเดียว
อย่าไปตั้งวงดื่มกับเพื่อนอย่าไปกินที่ร้านนอกบ้าน

พ่อตาแม่ใหญ่นะฮะคุณผู้ชม